โอ้จัดแจงแจงเดี๋ยวเอกสาร เดี๋ยวแป๊บนึง

สื่อก่อน พี่ข้างหลัง
สวัสดีครับ

ใจด้วยนะครับเรื่องคุณอภิสิทธิ์
เรื่องที่อยากจะขอให้ท่านประธานกกตเนี่ยแถลง
เดี๋ยวว่าจะแถลงบ่ายโมงบ่ายสอง

อันที่สองก็เป็น ข้อมูลพื้นฐานนะครับ
ที่เป็นข้อมูลประจำหน่วย นะครับ

เมื่อ เมื่อวานนี้มีมีมีปัญหาหลายเขตนะ
เจ้าหน้าที่กกนนี่ก็ไม่

สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ

สำเนาบัตรผู้สมัคร พอสำเนาขอมีสำเนาใช่ไหม มีครับ เอาเองเองเอาวันนี้มากี่อันนะสองอันนี้เอาไป ขอฝาก อ่า ได้ได้ไม่เป็นไร เป็นคำร้องดีกว่า